ซึ่งทีมไทยก็เล่นโปรแกรมสุดท้ายจบลงไปนะ
ด้วยกันแพ้ แปด เกมรวดแล้วก็มีคำถามถึงอนาคตของทางโค้ชด่วน
ซึ่งเจ้าตัวยังคงว่าจะทำหน้าที่ต่อไปนะครับ
นัดสุดท้ายสนามสามครับทีมไทยเจอบราซิลไม่มีเปียนุชแป้นน้อย
ตัวรับอิสระที่มีอาการป่วยแล้วก็ทำให้สุทัศตาเชื้อบุริมนะครับ
บัวเสาต้องขยับเล่นริโบโลแทนตามฟอร์มก็สู้บราซิลไม่ไหวนะครับ
แพ้ไปสามเซตรวด ยี่สิบ ยี่สิบห้า เซตหนึ่งเซตสองแล้วก็เซตสามเนี่ยแพ้ไป ยี่สิบสาม
ชัชชุออนโมกศรีทำไป ยี่สิบ คะแนนนะครับ ผลงานทีมไทยแข่ง สิบสอง ชนะ สอง แพ้
เขาวางแผนไงต่อโค้ชก็ตอบว่าอนาคตคืออะไร
อนาคตของเขาน่ะเหรอถ้าถามคำถามแบบนี้ตอบยังไงนะครับ
ก็เคยพูดไปแล้วไปฟังกันเราดีกว่าครับ ป่วยครับผมวันนี้ป่วยครับวันนี้ถึงบอกว่านักกีฬาหลายคนป่วยนะครับ
ไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับวันนี้ครับหลังจากนี้เราคงต้องเตรียมกันมากขึ้นในเรื่องของใส่ใจเรื่องของกล้ามเนื้อความแข็งแรงมากขึ้นเพราะว่าเรามีเกมที่สำคัญในเรื่องของการคัดเลือกโอลิมปิกนะครับฉะนั้นเราต้องมีการเตรียมที่ต่อเนื่องพอสมควรครับ ตัวผมเองนะครับ ถามดีไหมเนี่ยตอบดีไหมเนี่ยคำถามนี้เนี่ย คำถามนี้ตอ บดีไหมหมายถึงว่าอนาคตในการวางแผนต่อไปในรายการโอลิมปิกอะไรเงี้ย อ๋อก็พูดไปแล้ว
ก็ชัดเจนนะครับว่ายังคงทำงานต่อส่วนอัชราพรคงยศ
ก็บอกถึงดราม่าที่เกิดขึ้นว่ามันไม่ได้มีผลอะไรอยู่แล้วนะครับ
ตอนแรกหวังถึงรอบแปดทีมถึงแม้ว่าจะไปไม่ถึง
แต่ก็ได้หลายอย่างนำมาปรับแล้วก็แก้ไขครับ
แต่ก็ไม่รู้สึกว่าไม่ได้อะไรเลยกับการแข่งขัน
ครั้งนี้เป็นการเริ่มต้นปีที่ดีจะได้รู้ข้อผิดพลาดเพื่อนำไปปรับต่อครับ
เรารู้อยู่ค่ะว่าเราทำอะไรแล้วก็เราทำเพื่อใครค่ะก็ถือว่าเป็นบทเรียนบทหนึ่งในชีวิตแล้วกันค่ะ
แต่ว่าเราก็อาจจะทำไม่ได้ในตามที่เราหวัง
แต่ว่ามันก็ได้บทเรียนหลายบทเรียนที่เราต้องรีบกลับมาปรับปรุงในตัวทีมของเราค่ะ
ในเรื่องที่มันยังแบบไม่ดีมันก็ยังมีสิ่งดีอยู่ก็
แต่ว่าไม่ได้เป็นการผิดหวังที่ไม่ได้อะไรเลย
มันเป็นอะไรที่เป็นการเริ่มต้นที่ดี ถือว่าเป็นการนับก้าวที่ดีมากๆเลยสำหรับชมชมรู้สึกว่าเราจะได้รู้ข้อผิดพลาดปรับปรุงแล้วก็แก้ไขในแมตช์ต่อๆไป ไม่ว่าจะเจอในเอเชียหรือว่ายุโรปก็ตาม โปรแกรมนะครับรอบแปดทีมสุดท้ายโปแลนด์เจอกับ
เยอรมนีนะครับ สิบสอง กรกฎาคมเวลา สี่โมงเย็นสหรัฐอเมริกานะครับพบกับญี่ปุ่นนะครับในวันเดียวกันทุ่มครึ่งแล้วก็มีตุรกีเจออิตาลีครับ สิบสาม กรกฎาคมเวลา สิบโมงครึ่งแล้ว
วันเดียวกันบราซิลเจอจีนในเวลาบ่ายสองครับรายการต่อไปของทีมไทยคือ ซี วี League นะครับครั้งที่สามหรือว่าชื่อเดิมก็คืออาเซียนกลางปี
จะมีสองสนามนะครับเล็กแรกที่เวียดนาม สี่ถึงหก สิงหาคม
แล้วก็เล็กสองเนี่ยจัดที่ไทยครับ สิบเอ็ดถึงสิบสาม สิงหาคม
ต้องรอดูว่าไทยจะใช้ชุดไหนเล่นนะครับ
ส่วนบรรยากาศหลังจบเกมนักกีฬาก็ออกมามีแฟนลูกยางไทยนับร้อยมารอส่งนะครับ
ทั้งทีมชาติบราซิลแล้วก็ทีมไทย
นักกีฬาไทยครับพรพันธ์เกิดปราดได้พวงมาลัยเงินสด
ในขณะที่บุ๋มบิ๋มชัชชุออนโมกศรีนะครับได้ช่อดอกไม้เงินสดจากแฟนคลับ
ขณะที่พรพันธ์ก็ยังถอดยารัดผมนะครับมอบให้เป็นที่ระลึกนะครับที่มารอส่ง

ดีใจได้ถ่ายภาพกับนักกีฬากันหลังจากจบเกมครับ